ดูเรื่องเกี่ยวกับความสูญเสียที่เกิดขึ้น
กับบุคลากรทางการแพทย์กันหน่อยค่ะ
โควิดฆ่าชีวิตบุคลากรทางการแพทย์
เราก็ตามข่าวนี้มาจนล่าสุดเนี่ยนะคะหมอหนึ่งค่ะ
หมอหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ
ประจำตำบลสวนหลวงที่จังหวัดสมุทรสาคร
เสียชีวิตเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา
คุณหมอหนึ่งรับซีโนแวคครบสองเข็มแล้ว
เป็นการโพสต์ไว้อาลัยกับหมอหนึ่ง
หมอหนึ่งหรือว่านายพิเชษสหกิจ
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ
ประจำตำบลสวนหลวงเป็นเจ้าหน้าที่ด่านหน้า
ที่ต้องรับมือกับสถานการณ์โควิดตั้งแต่ระลอกแรก
ช่วยชาวบ้านอย่างสุดความสามารถจนติดโควิด สิบเก้า
คือในโพสต์เนี่ยนะคะก็เขียนเอาไว้บอกว่า
เวลาปะทะคนไข้แรกๆเนี่ยจะเป็นหมอโรงพยาบาลชุมชนตำบลเหล่านี้นี่แหละ
ว่าเขาและเธอต่างต้องรับมือคนเจ็บคนป่วย
เข้ามารักษาในโรงพยาบาลด่านแรกที่เจอโควิด
ผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเราเข้าใจผิดว่าเรามีด่านแรกที่เข้มแข็ง
มีอสมมีทุกอย่างดูแลโรคระบาดได้ในครั้งนี้
แต่ลืมไปว่าหมอหรือเจ้าหน้าที่เหล่านี้ก็พลาดแล้วก็หมดแรงได้
พอมาระลอกสามนี่มาเต็มเราถึงมีข่าวว่าหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่เนี่ยติดกันเยอะ ครับ
แล้วก็อีกประโยคนึงนะที่เขียนไว้เนี่ยโอ้โหมันสะเทือนจริง
ทุกคนกล้ำกลืนแบบให้งานมาแต่ไม่ได้ติดอาวุธป้องกัน
ให้พวกเขาทับหน้าของไทย
ใช่แล้วก็ข้อความตรงนี้นะฮะบอกว่าความดีไม่มีวันจางหาย

ค่ะนี่เป็นการที่คนรู้จักได้โพสต์ถึงหมอหนึ่ง
ทีนี้พอชาวเน็ตเห็นข้อความนี้ก็ไปร่วมโพสต์ไว้อะไรกันเต็มเลยค่ะ
ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร
นี่ค่ะรูปนี้รูปที่ผู้ว่าได้ไปร่วมพิธีชาปนกิจ
คือผู้ว่าเนี่ยโพสต์แล้วก็บอกว่าขออธิษฐานให้ดวงวิญญาณ หมอหนึ่ง
ไปสู่สุขติในสัมปรายภพพวกเราที่ยังอยู่พร้อมที่จะเป็นด่านหน้า
บางคนเคยปรามาทว่าเห็นแก่ตัวทั้งที่เจ็บแล้วก็ตายอยู่ใกล้แค่เอื้อม
นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องให้ภาวะซ้ำเนื่องจากผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอกระทุ่มแบนเนี่ย
ติดโควิด สิบเก้า ก็ทำให้สาธารณสุขอำเภอกระทุ่มแบนเนี่ยเป็นกลุ่มเสี่ยงสูง
ถ้าเกิดว่าผลตรวจโควิดติดก็จะทำให้ทั้งในอำเภอประหลัดจังหวัด
รองผู้ว่าแม้แต่ตัวผู้ว่าเนี่ยจะกลายเป็นกลุ่มเสี่ยงไปด้วย
อันนี้ก็เป็นข้อความที่ผู้ว่าปูนะคะได้โพสต์ไว้
คนเข้าไปแสดงความคิดเห็นเยอะนะกรณีหมอหนึ่งเสียชีวิต
เพราะเขาบอกว่าจริงบุคลากรทางการแพทย์อีกหลายท่านที่เสียชีวิต
แล้วก็ได้รับการฉีดวัคซีนไปแล้วมีคนเขียนแบบนี้ครับ
บอกว่าศูนย์เสียนักรบชุดขาวนี่แหละซีโนแวคสองเข็ม
บุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าที่เสียสละดูผลลัพธ์สิ

ใช่ค่ะแล้วก็ในโพสต์อีกนิดนึงนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าผู้ว่าปูเนี่ยบอกด้วยนะบอกว่าสถานการณ์ที่สมุทรสาครตึง
ตึงเครียดแบบสุดขีดแต่ตึงเครียดแค่ไหน
เรายังคงไม่ยอมแพ้ง่ายตอนนี้เนี่ยสมุทรสาครเอง
หรือว่าศูนย์พักคอยคนสาครไม่ทอดทิ้งกันอย่างเข้มข้น
นี่ค่ะคือสิ่งที่ผู้ว่าได้โพสต์เอาไว้นะคะ
กรณีการได้รับวัคซีนแล้วก็เป็นบุคลากรทางการแพทย์
แล้วเสียชีวิตมีอีกกรณีหนึ่งนะ
นั่นคือกรณีของพยาบาลสาวท่านหนึ่งนะครับ
โพสต์อาลัยน้องสาวที่เป็นพยาบาล

โดยระบุบอกว่าน้องสาวอายุสามสิบปีนะครับ
วอร์ดดูแลผู้ป่วยโควิดสิบเก้าอย่างขยันขันแข็ง
มีประวัติรับวัคซีนซีโนแวคครบ สอง เข็ม
แต่กลับลดความรุนแรงของโรคลดการตายไม่เห็นจะได้เลย
เสียชีวิตหลังเข้ารับการรักษาเพียงสัปดาห์เดียว
คิดไม่ได้ว่าถ้าได้รับวัคซีนที่มีประสิทธิภาพดีกว่านี้
คงไม่ต้องเสียน้องสาวไปแบบนี้นะครับ
อย่างที่บอกไปชาวเน็ตเรียกร้อง
ให้รัฐมีการนำวัคซีนที่มีประสิทธิภาพ
กันโควิดสิบเก้ากลายพันธุ์เข้ามาในประเทศไทยโดยเร็ว
บูสเตอร์โดสอะไรจะฉีดให้บุคลากรทางการแพทย์

ใช่ค่ะทีนี้ทางด้านรองอธิบดีกรมควบคุมโรค
อย่างคุณหมอโสพลเอี่ยมสิริถาวรเนี่ยนะคะ
ก็มีการโพสต์ถึงกรณีนี้ด้วย
กรณีพยาบาลที่เสียชีวิตหลังจากที่เข้ารับการรักษา
ตั้งแต่หนึ่งถึงสิบกรกฎาคม
ซึ่งทางด้านรองอธิบดีกรมควบคุมโรคก็บอกว่าเป็นการปฏิบัติงาน
ด้วยความทุ่มเทเสียสละในวาระสุดท้ายของชีวิต
โรงพยาบาลเอกชนคนนี้ฉีดวัคซีนโควิดเข็มแรก

แล้วก็มาฉีดเข็มสองคือต้นเดือนพฤษภาคม
แต่ว่าคุณผู้ชมเวลาที่เจ้าหน้าที่เหล่านี้

ก็เลยทำให้ได้รับเชื้อจากการปฏิบัติงาน
แล้วก็มีความเสี่ยงจากภาวะอ้วนด้วย
อันนี้คือที่รองอธิบดีกรมควบคุมโรคบอก เพราะกรณีของภาวะอ้วนเนี่ยโอ้โหบางคนบอกว่า คือ
พยาบาลคนนี้ก็ไม่ได้อ้วนขนาดนั้น แล้วก็ไม่ได้โรคเป็นโรคประจำตัวโรคอ้วนเลยนะครับเนี่ยการเสียชีวิตไม่น่าจะโยงเรื่องของภาวะอ้วน

ภาพรวมของการฉีดวัคซีนให้กับบุคลากรทางการแพทย์
ซึ่งรองอธิบดีกรมควบคุมโรคก็ระบุว่า
หลังจากฉีดวัคซีนซีโนแวคครบสองเข็ม

ก็ยอมรับว่าภูมิคุ้มกันจะลดลง
จึงมีการเสนอให้ฉีดวัคซีนกระตุ้น
เป็นการฉีดเข็มที่สามหรือที่เราเรียกติดปากตอนนี้

แต่จะฉีดกระตุ้นด้วยวัคซีนต่างกับชนิดแรก
ซึ่งตอนนี้จะนำเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ
ประชุมวันไหน วันนี้ครับ ทีนี้มีการเปิดเผยถึงภาพรวมของบุคลากรที่ฉีดวัคซีนวันนี้ค่ะ ใช่ค่ะ

ใช่ข้อมูลนี้น่าสนใจมากนะคะคุณผู้ชมอยากให้คุณผู้ชมดูไปพร้อมกันเลยค่ะ
เพราะว่าบุคลากรทางการแพทย์ที่ฉีดวัคซีนเนี่ยมากกว่าร้อยละเก้าสิบเจ็ดเป้าหมายเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดแสน คน
นี่ขึ้นอยู่หน้าจอแล้วนะคะทีนี้ดูเรื่องของการติดเชื้อ
ไปดูตั้งแต่หนึ่งเมษายนจนถึงสิบกรกฎาคมเนี่ยค่ะปรากฏว่าที่ฉีดไปเนี่ยนะ
มีคนที่ติดเชื้อเนี่ยนะคะแปดร้อยแปดสิบราย
อันนี้คือบุคลากรทางการแพทย์ติดเชื้อ แปดร้อยแปดสิบ ราย
ใช่ค่ะซึ่งก็จะเป็นผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย
อัตราก็คือสามต่อหนึ่งผู้หญิงสามคนผู้ชายหนึ่งคน
ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นกลุ่มพยาบาลแล้วก็เป็นผู้ช่วยพยาบาลมากที่สุด
ร้อยละห้าสิบสี่แน่นอนเพราะว่ากลุ่มพยาบาลผู้ช่วยพยาบาลเนี่ย
ต้องสัมผัสต้องดูแลคนไข้แบบใกล้ชิดดูแลทุกวัน
และกลุ่มอายุที่มากที่สุดเนี่ยนะคะก็คือช่วงอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า ปี
อันนี้หมายถึงกลุ่มที่ติดเชื้อมากที่สุดก็คือจะอยู่ในช่วงนี้
รองลงมาจะเป็นช่วงอายุ สามสิบถึงสามสิบเก้า ปี
แล้วก็จากข้อมูลของกองระบาดวิทยาก็พบด้วย
ว่าจำนวนผู้ติดเชื้อ แปดร้อยแปดสิบ คนมาแบ่งแยก
เป็นคนที่ไม่ได้รับวัคซีนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามราย
รายนี้เสียชีวิตไปเจ็ดรายค่ะคุณผู้ชม
แล้วในจำนวนเจ็ดรายเป็นเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์
ที่ไม่ได้รับวัคซีนห้าราย
แล้วก็ได้รับวัคซีนครบสองเข็มหนึ่งราย

ทีนี้บุคลากรทางการแพทย์ที่ได้รับวัคซีนเนี่ย
ข้อมูลหนึ่งเมษายนจนถึงสิบกรกฎาคมดูกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
มี สองหมื่นสองพันหกสิบสอง ราย
แล้วก็ตรงนี้ติดเชื้อหกสิบแปดราย
มีอยู่ หกแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสี่สิบแปด ราย
นี่ได้รับสองเข็มแล้วเนี่ยยังมีติดเชื้อเนี่ยหกร้อยสิบแปดราย
แล้วก็อันนี้เป็นข้อมูลที่มีการสำรวจมา

บุคลากรทางการแพทย์ที่รับวัคซีนป่วยแค่ไหนอย่างไร